เจ้ายาสิทธิโชคพาโสนะครับยืนยันจะไม่กลับไปเล่นกับ

สิทธิโชคพาโสเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีช่อง

หลังปรึกษากับโค้ชเฮงวิทยาลาวหกุลแล้ว
เห็นว่าทางสโมสรไม่ทำตามเงื่อนไขในสัญญา

แต่ปีที่ผ่านมานะครับได้ลงเล่นเพียง ห้า เกม
และมีเวลาอยู่ในสนามไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที
ทั้งที่พยายามพัฒนาตัวเองมาโดยตลอด
ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเข้ากับเพื่อนร่วมทีม
และพร้อมที่จะสู้และพัฒนาตัวเองต่อไปครับ
คือผมดู คือเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะให้เล่นนะ แต่การที่จะบอกให้ผมเล่นคือแค่รายชื่อผมก็เขาก็ยังไม่มีอะไรเงี้ย เหมือนผมมีข้อข้อผิดพลาดตรงไหนเขาก็ไม่บอกผมอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเออผมก็ลองดูทีมอื่นดีกว่าไหม ที่กลับมาก็ไม่ได้แบบ
ผมกลับไปอีกมันก็เสี่ยงตรงที่ว่าจะได้เล่นหรือไม่ได้เล่น คือเรื่องซ้อมอะไรเงี้ยผมตั้งใจเต็มที่อยู่แล้ว แต่เรื่องเดียวผมกลัวคือว่าไปแล้วแบบกลัวผมไม่เล่น เพราะว่าตอนนี้ผมก็คิดว่าผมก้าวขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้วก็จะก้าวขึ้นไปเรื่อยๆ ก็แบบ อยากอยากพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อย
ถ้าปีนี้ไม่ได้ไปก็เหมือนได้เล่นกับชมบุรีหาประสบการณ์
เย็นวันนี้สิทธิโชคจะลงสนามให้ชลบุรี เอฟ ซี นะครับในศึกฟุตบอลเยาวชนชิงชนะเลิศ
แห่งประเทศไทยหรือโค้กครับรอบแปดทีมสุดท้ายบุกไปเยือนอัสสัมชัญยูไนเต็ดนะครับ